ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวพาไปดูอานิสงฆ
จากการทำความดีของสามีภรรยาผู้พิการชาวจังหวัดอ่างทองค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะเปิดให้บริการซักเสื้อผ้าสีดำฟรี

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ส่งผลให้ตอนนี้นะคะร้านค้าของเขาเนี่ย
ขายดีมากแล้วก็มีประชาชนแห่ไปใช้บริการจำนวนมาก
ส่วนลูกชายยังได้เป็นนักกีฬาทีมชาติอีกด้วยนะคะ
พิการเพียงกายแต่หัวใจไม่พิการแถม

ต้องยกนิ้วให้เลยสำหรับสองสามีภรรยา
เจ้าของร้านซักรีดในตำบลศาลเจ้าโรงทอง
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
นายธวรักษ์มณีโชธสามีอายุสี่สิบเอ็ดปี
พิการขาซ้ายต้องใส่ขาเทียมค่ะ
ส่วนนางรุ่งรัฐภรรยาอายุสี่สิบปี
ประสบอุบัติเหตุจนขาพิการทั้งสองข้าง
ต้องนั่งรถวิวแชร์ตลอดชีวิต

ช่วยกันทำมาหากินด้วยการเปิดร้านซักอบรีด
เลี้ยงลูกชายเพียงคนเดียวมานานนับสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้การทำมาหากินก็ค่อนข้างลุ่มดอน

แต่หลังจากที่ทั้งคู่ได้ร่วมกันทำความดีนะคะ
ด้วยการให้บริการรับซักผ้าสีดำให้ประชาชนฟรี
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

ทำให้มีลูกค้ามาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น
ลูกชายค่ะยังได้รับการคัดเลือก
ให้เป็นนักกีฬาปัญจากกีฬาทีมชาติไทย
สร้างความปราบปลื้มใจให้กับครอบครัวเป็นล้นพ้นเลยค่ะ

ก็ค่อนข้างที่จะขัดสนลำบากนิดนึง
แต่พอช่วงหลังนี้เรา
พอเราได้ทำถวายในหลวงท่าน
เป็นพระราชกุศลให้กับท่าน
ลูกค้าที่รู้ข่าวมาก็
เราและทีนี้ก็เป็นด้วยพระมหากรุณาธิคุณ
การให้เราได้ มีลูกค้าขึ้นมาเยอะ
จนเราดีขึ้นมาจนทุกวันนี้
แล้วก็ส่งผลจนถึงลูกชายให้ได้รับใช้ชาติ

ต้องบอกเลยนะคะว่าผลจากการทำความดี

หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ ในระดับโอลิมปิกเขาเปลี่ยนกฎแล้ว
แข่งขันกันห้าอย่างก็มีฟันดาบยิงปืนขี่ม้า
วิ่งแล้วก็มีว่ายน้ำนะครับถูกต้องค่ะ